ของแมนซิตี้นะครับก็ทำได้เพียงแค่เสมอ
ภูกับเชลซีนะครับจบลงด้วยชัยชนะของทางเชลซีครับ
บรรยากาศครับในการฉลองแชมป์นะครับ
สมัยที่สามก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หลังจากที่เสมอกับฮัตเดอร์ฟิลไปศูนย์ศูนย์
แต่ว่านักเตะทุกคนนะครับก็ถือว่าผ่อนคลายกันเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยตลอดทั้งฤดูกาลครับ ทีมชุดนี้มีสี่คนที่สามารถ
คว้าแชมป์สามสมัยในรอบเจ็ดฤดูกาลหลังนะครับนั่นก็คือ
เล่นกับไบตันนี่เล่นในบ้านนะครับ ส่วนบิ๊กแมตช์ระหว่างเชลซีครับ
ของทางโอลิเวียชีรูครับนาทีสามสิบสอง
ทำให้จบเกมนี้เชลซีกลับมามีลุ้นท็อปโฟร์เต็มตัวตามหลังเลี้ยภู
สามแต้มแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมหากว่าชนะนะครับ
นัดหน้าจะได้ลุ้นในเกมสุดท้ายส่วนลิเวอร์พูลนะครับ
เกมสุดท้ายจะเจอกับไบตันเพื่อตัวแชมป์เอสลีกนะครับ
โดยมีข้อแม้ว่าต้องชนะเท่านั้นครับ บรรยากาศของอาร์แซนเวนเกอร์ครับ
คุมทีมอาเซนัลสั่งลาในถิ่นเอมิเรสสเตเดียมนะครับก็ถือว่าสวยงามครับ
เปิดบ้านชนะเบอร์ลี่ไป ห้าศูนย์ ทำให้เวนเกอร์นั้น
รวมสถิติยิงประตูนะครับเกมเย่าในพรีเมอร์ลีกระดูกการนี้
ไปทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ ลูกครับเป็นสถิติที่ดีสุดในรายการนี้นะครับ
เทียบเท่ากับฤดูการสองพัน

คือคุมอาเซนัลเจอกับทางเลสเตอร์แล้วก็ฮัตเดอร์ฟิล
ก่อนจะปิดตำนาน ยี่สิบสอง ปีกับอาซูนอลครับ
หลังเกมเวนเกอร์ในวัย หกสิบแปด ปีนะครับ ก็กล่าวอำลาแฟนบอลพร้อมกับพูดแบบสุดซึ้งนะครับ
บอกว่าเขาจะคิดถึงนะครับแฟนบอลทุกคนตลอดไป
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นส่วนสำคัญในชีวิตของเขา
แล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสได้กลับมาพบกับแฟนอีกครั้งหนึ่งครับ
ดูการหน้าวูฟแฮมตันครับที่ได้แชมป์ไปก่อนหน้านี้คือหนึ่งทีม
แล้วก็อีกทีมหนึ่งคือคาดีฟนะครับ รองแชมป์
เกมเอลกาซิโก้กันบ้างครับ ของศึกลาลิกาสเปนนะครับ
บาเซลน่าที่คว้าแชมป์ไปแล้วก่อนหน้านี้เสมอกับเรอัลมาดริดไปสอง
บาซ่าได้ประตูจากทางหลุยโซเรสครับนาทีที่สิบแล้วก็เรียวเนเมเซียทีห้าสิบสอง
ส่วนแมดริดนะครับ ทำประตูได้จากคริสเตียโนโรนัลโดนะครับนาที สิบสี่
แล้วก็กาเรดเบลนาทีเจ็ดสิบสองซึ่งบาซ่าเนี่ยก็เหลือผู้เล่นนะครับสิบคน
ตั้งแต่ช่วงทดเจ็บของครึ่งแรกนะครับสุดท้ายเนี่ยก็จบด้วยการแบ่งแต้มกันไปครับ